ตลอดตลาดมาแล้วจ้าไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลย
ดูซิว่าราคาของเนื้อสัตว์จะปรับขึ้นตามน้ำมันหรือเปล่ามาดูหมูเนื้อแดงกันหน่อย
วันนี้หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองค่ะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่นะไปดูราคาของเห็ดกันหน่อย
เห็ดฟางหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมอะเห็ดนางฟ้าสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม และเห็ดเข็มทอง สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมจ้า